ดูบรรยากาศเมื่อวานหน่อยละกันค่ะ เพราะว่าคุณพิธาเนี่ยไปที่สมุทรปราการ
สมุทรประการนี่คือเขาก็ส้มแปดเขตทั้งจังหวัดเหมือนกันนะ นี่รอรับเลย
แล้วเมื่อวานนี้ไปจะไปคุยกับเครือข่ายพวกแรงงานภาคอุตสาหกรรมค่ะ
ที่บางเสาทงนี่เห็นไหมบรรยากาศนะโอ้ยคนก็ด้อมส้มน่ะ
ไปรอรับอยู่อะค่ะคุณผู้ชมทีนี้มากันจัดเต็มเลย
เห็นอุปกรณ์เห็นพร็อพแน่นแบบนี้ไปร่วมเมื่อวานคุณพิธาเนี่ย
พบปะกลุ่มแรงงาน ห้าสิบ องค์กร อย่างกลุ่มอุตสาหกรรม
กลุ่มปิโตเลียมกลุ่มอาหารกลุ่มสภาแรงงานก็รอรับ
แล้วก็รับฟังปัญหาด้านแรงงานคืออยากรู้แหละว่า
ก้าวไกลเข้ามาจะแก้ไขยังไงได้บ้าง
โดยเฉพาะเรื่องของค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาท
ทีนี้ค่ะคุณพิธาก็บอกด้วยนะ
หลังจากออกจากห้องประชุมมามีการโบกมือทักทาย
คุยกันคุยกันกับกลุ่มแรงงานแล้วก็บอกว่าจะผลักดันเรื่องค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาท
เรื่องสิทธิ์ลาคลอดการรวมตัวประกันสังคมนอกระบบ
การจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงงานแล้วก็ระบบสาธารณสุข
มีช็อตที่พูดด้วยนะบอกว่า
เพื่อให้สมุทรปราการของเราเป็นเมืองที่ดีสำหรับพี่น้องแรงงาน
เป็นเมืองที่ดีสำหรับลูกหลานรวมถึงพ่อแก่แม่เท่า
เดี๋ยวนายกพิธาจัดให้
พูดแบบนี้เลยนี่แหละคุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศ
เมื่อวานนี้นะคะคนไปรอรับเพียบเลยค่ะ ครับ